ไปดูเรื่องราวที่เป็นฝีมือของช่างตัดผมท่านหนึ่งนะครับ
อยู่ที่จังหวัดยะโสธรเขาบอกว่าถูกใจน้องหนูที่นั่นเป็นอย่างมาก
เพราะว่าลายในการแกะสลักเขานี่ไม่ธรรมดา

มีเยื่อมีใยแบบนี้ก็ต้องเป็นสไปเดอร์แมน
นี่แหละครับมีหลายลายเลยทีเดียวถ้าใครชอบสไปเดอร์แมนก็สั่งพี่เขาแบบนี้เป็นไอ้แมงมุม
จากนี้ก็มีลายอื่นด้วยนะแบทแมนก็มีซุปเปอร์มงซุปเปอร์แมนก็มี
จะเห็นกางเกงในซุปเปอร์แมนนะ มันเป็นสัญลักษณ์เขา
อันนี้หมาป่าไหม ประมาณนั้นคือมันมีหลายทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงสุดฮิปสุดเก๋
ที่คุณพี่ช่างตัดผมคนนี้ก็คือคุณประธานบุญปกเป็นเจ้าของร้านมารวยบาร์เบอร์
ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรเขารังสรรค์มันขึ้นมา
เขาเปิดร้านมาแล้วเนี่ยสี่ปีด้วยกันและด้วยความที่เขาชื่นชอบในการตัดผม
แล้วก็สนใจมากเป็นพิเศษในการแกะลายศีรษะให้เป็นลวดลายต่าง
นี่เป็นรูปสไปเดอร์แมนแบบนี้ก็ทำได้ทำจนชำนาญ
แต่ที่เขาทำจนชำนาญแบบนี้ได้นะไม่ใช่เพราะว่าเขามีครูดีที่ไหนอะไรยังไง
ไปลองฟังเสียง พี่เจ้าของร้านเขาพูดถึงหน่อยครับ เฮ้ยจริงเหรอ ค่ะ
จนได้ประมาณเท่าทุกวันนี้แหละครับ
มีอะไรบ้างที่เราแจกตอนนี้
ก็มีลายมังกร ลายลายไทย แล้วก็เป็นลายพญานาคที่ผม ค้นคิดขึ้นมาเอง
ลายพญานาคที่ค้นคิดคิดค้นขึ้นมาเองเนี่ยนะยอดนี่
ก็ไปที่นี่ได้นะครับเขาบอกว่าราคาไม่แพง
ถ้าใครอยากจะได้ทรงผมใหม่เท่เก๋แบบนี้นะครับ
แกะลายให้ด้วยแบบนี้ก็คิดราคาขึ้นมานิดนึง
ก็คือหัวละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ตามแต่แล้วแต่ลายยากง่ายก็ว่ากันไปนะครับ
เขาบอกว่าลายลายหนึ่งนะจะใช้เวลาแกะอยู่สักประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ก็ไม่นานเกินไปนะบางคนเป็นกังวล
กลัวไปนั่งตัดผมแล้วเอาลายนู้นลายนี้นั่งคอแข็งเป็นชั่วโมงเลย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพราะพี่เขามีความชำนาญแล้ว
ยิ่งใหญ่นะ ยะโสธรไทยแลนด์นี่ไม่ธรรมดา เก๋มาก

แล้วแปลว่าเขาต้องมีการฝึกนะฝึกทำจนมีความชำนาญความสามารถ

รูปที่แปะอยู่เนี่ยคือมีหลายแบบมากแล้วมันซิกแซคด้วย รายละเอียดมีเยอะมาก
ชื่นชมใช้อินทนงอินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ ถูกต้อง
ถือว่าต่อยอดอาชีพด้วยอาจจะเป็นช่างตัดผมอยู่แล้วทั่วไป
แต่พอมาใส่ไอเดียเรียนรู้ต่อยอดเพิ่มเติมมันก็สร้างมูลค่าแบบนี้